ร้องได้ให้ล้าน
ขุดหลุมไว้ก่อน

ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า
เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน สายย่อมีสายย่อไหม
ได้ให้ล้าน

เป็นเพลงดังที่มีคนนำไปร้อง ประกวดมากที่สุด

นั่นเองนะฮะที่เราเลือกเพลงนี้เพราะเพราะอะไร
เพราะว่าหนูว่ามันร้องแล้วเข้ากับเสียงหนูด้วยค่ะ
แล้วก็เพราะเป็นเพลงที่เพราะด้วย
แล้วเกี่ยวกับเรื่องลูกเอื้อนลูกจังหวะอะไรมันเข้ากับเราไหม

แต่ว่าเพลงของคุณคัทริยามารสีนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแท้
ลูกทุ่งแท้เลยคือแบบ
ร้องเพื่อโชว์พลังเสียงเทคนิคของการร้องเพลงลูกทุ่ง

เขาอยากได้ลูกศิษย์ลูกหา
ที่แบบรักในการร้องเพลงลูกทุ่งแท้จริง

คนที่แบบว่ามีเนื้อเสียงเสียงเอื้อนเสียงอะไรแบบนี้

คุณเป็นคนหนึ่งเลยที่มีตรงนี้ดีมาก

แต่ว่าไม่ได้ถูกนำจุดนั้นขึ้นมา

เพราะว่าเพลงลูกทุ่งสมัยนี้ก็ดัดแปลงไปซะเยอะ

คือฝึกฝนไปเยอะอีกหน่อยไม่เจอกันนะ

เซ็นเช็คอะไรอย่างเงี้ยนะ เซ็นเช็ค

ไม่แน่ชีวิตคนเรานะฮะถ้าตั้งใจจริงก็ไปสู่ความสำเร็จได้
เอาละครับตอนนี้ ผ่านไปสองเพลง ได้ไปหนึ่งหมื่นบาทแล้ว
นะฮะก็เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะแต่ว่าตื่นเต้นอยู่เลย

เอ้าแล้วอย่างนี้ไปภาคผัวภาคเมียเขาก็ไม่ลำบากใจ
ให้ใบเฟิร์นกลับไปพักสักอาทิตย์หนึ่งนะ
เดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเรามาต่อกัน

ท่านก็สะสมแต้มไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป
รายการจบแต่ความสนุกยังไม่จบนะครับ

ภาษาไทยง่ายร้องได้ให้ล้านเจอเลยค่ะ

เรามีคลิปเบื้องหลังที่ไม่ได้ออนแอร์สนุกยิ่งกว่า

ทางช่องไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
กับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
เวลาบ่ายสามโมงนะครับ

วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

เต้นแล้วหน้าออกเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเขาไม่เท่าไหร่หน้าคุณป๋าไปเยอะมาก

เวลาพูดเนี่ยต้องให้เราก้มหน้านิดหนึ่ง

ขณะฉันไม่ค่อยมีจิตวิญญาณเลยฉันลุก

เฟิร์นบอกซ้อมมาทุกเพลงเลยยกเว้นเพลงนี้
อันนี้บอกเลยว่าวได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนี่ งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น
ใบเฟิร์น ร้อง
ไปฟื้นร้อง